คลิปนี้เป็นคลิปดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย

บอกว่าเอ๊ะตำรวจมาเขียนใบสั่งให้ฉันได้ยังไง

ตรงเส้นที่ฟุตปาดเป็นขาวดำ
แต่ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

เรื่องของการพูดคุยกันระหว่างตำรวจ

ผมต้องไปยังไงอะ เอาไปขี่ให้ไปที่ร้อยเวรแล้วถามกันว่าผิดอะไรคือตอนนี้อยากถามว่าผิดอะไร เขียนข้อหาให้แล้วแต่ข้อหามันไม่ได้ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไงคะ อ่าก็ถกกระเถียงกันใหญ่นะฮะ

มีอารมณ์นะคะฝ่ายผู้หญิงแล้วก็

ขณะที่ตำรวจเข้าไปกำลังจะเขียนใบสั่ง
แล้วก็ทางด้านผู้หญิงเนี่ยก็มีการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะ

แล้วก็ดูให้ดีดูให้ดีว่าเป็นขาวดำอยู่ตรงฟุตปาด
ใช่ค่ะที่ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยไปโพสต์ทั้งหมด สี่ คลิป

ว่าถูกตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ล็อกล้อรถยนต์

ฝ่าฝืนจอดรถในเวลาห้ามจอด สิบห้า นาฬิกาจนถึง สิบแปด นาฬิกา
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพระรหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
จุดตรงนี้บริเวณถนนสาย หนึ่งศูนย์
ก่อนที่จะถึงบริเวณแยกหนองประทีบ

ที่ตำบลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่
คนที่โพสต์เนี่ยเข้าไปถามตำรวจอย่างมีอารมณ์เลยนะ
บอกว่าบริเวณที่จอดเป็นเส้นขาวดำ
แล้วไม่มีป้ายระบุด้วยว่าห้ามจอด

บอกว่าทางเทศบาลเชียงใหม่ไม่มีงบ

ไม่ผิดแล้วแจกใบสั่งได้อย่างไร

แฮชแท็กแถมขอเก็บใบขับขี่
ทีนี้ก็เลยทำให้คนที่โพสต์เนี่ยนะคะ
เสียเวลาต้องไปที่สถานีตำรวจ

แล้วร้อยเวรพอไปถึงสถานีแล้วนะ
ร้อยเวรบอกว่าผมไม่สามารถตัดสิน
หรือว่าไม่มีอำนาจในการสั่งคืนบัตรใบขับขี่ได้

แล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปแจ้งกับสารวัตร

ตอนนั้นที่ที่ฉันเข้าไปดูเนี่ย เก้าพัน กว่าครั้งแล้วนะคะ
มียอดวิวอีก หกพันหกร้อย วิว
แล้วก็ล่าสุดค่ะมาดูข้อมูลกันหน่อย
ทางเพจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ชี้แจงเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้เจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะ
ก็คือดาบตำรวจนิรันดิชุ่มเย็น

ถนนวัฒนธรรมเชียงใหม่สรรกำแพง
จุดตรงนั้นเป็นจุดที่มีปัญหาเรื่องการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน

เชียงใหม่บ้านคุณสืบสกุลรู้เลยจุดตรงนั้นใช่ไหมคะ

จุดที่ห้ามจอดรถในชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้
ก็เลยมีการล็อกล้อแล้วก็ยกรถไปเก็บเอาไว้ก่อน
ขณะเดียวกันค่ะก็มีการเชิญตัวเจ้าของรถ
แล้วก็ผู้หญิงในคลิปไปชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แจ้งให้ทราบบอกว่าจุดนี้เป็นจุดห้ามจอดในเวลาเร่งด่วน
แต่ว่าป้ายห้ามจอดโดนทำลายไป
แล้วก็การที่ขอบทางสีขาวดำเนี่ย
เพื่อที่จะแสดงให้เห็นขอบทางชัดเจน
ทั้งคู่ก็รับทราบแล้วก็ขอโทษ
ที่ใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพนะคะ
ซึ่งตำรวจคู่กรณีก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความรับคำขอโทษ

เป็นเหตุการณ์ที่เข้าใจผิดเรื่องของการสื่อสาร
แล้วก็หลังจากที่ชี้แจงกันแล้วก็อยากให้จบกันไป
ทีนี้บางคนจะเข้าใจว่าขาวดำจอดได้
คุณสร้างความเข้าใจหน่อยขาวดำขาวแดงขาวเหลือง

ขาวแดงเนี่ยห้ามหยุดห้ามจอด

ใช่ขาวเหลืองห้ามจอด
แต่ว่าหยุดรับส่งคนหรือว่ารับส่งของได้ ใช่ อันนี้ขาวเหลืองนะคะ ส่วนขาวดำเนี่ยป้ายที่เป็นสีขอบทางเนี่ยเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าตรงนั้นเนี่ย ชั่วคราวแวบๆได้ ครับ เนี่ยครับ
คือขอบทางอย่างชัดเจนว่าเป็นริมฟุตปาดนะเป็นบริเวณวงเวียนนะ
ซึ่งตามจริงในกฎหมายไม่ได้ระบุไว้เหมือนกัน
ว่าให้จอดได้หรือว่าห้ามจอด
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่คับขัน

ถ้าสมมุติเกิดว่าเราไปจอดแล้วรถที่เขาตามมา

ไม่ได้จอดในขาวแดงทำไมมาจับได้ยังไงนะ
ขาวดำก็ต้องเรียนรู้เรื่องการจราจรไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญบางครั้งมันอาจจะมีป้ายตั้งกำกับไว้

กี่โมงถึงกี่โมงวันขี้วันคู่หรือว่าห้ามจอดตลอดเส้นทาง
ใช่แล้วค่ะได้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วนะคะ